คุณผู้ชมครับลาวเป็นอีกหนึ่งประเทศเพื่อนบ้านที่มีความน่าสนใจในการเข้าไปลงทุนนะครับ
จากทำการค้าตามแนวชายแดนระหว่างไทยกับลาวแล้ว

ซึ่งเป็นเมืองสำคัญในการเชื่อมโยงกับประเทศอื่นในภูมิภาค

และคนไทยจะไปลงทุนในจุดใดได้บ้างครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณสมโชควรคุณพิสิทธิ์นะครับ
วันนี้โฟนอินสดมาจากเมืองปากเซนะครับ

สวัสดีครับคุณทัศนัยและสวัสดีผู้ชมทางไทยรัฐทีวีทุกท่านนะครับ ครับ
ถ้าถามถึงความสำคัญของเมืองปากเซในแง่ของเศรษฐกิจนั้นมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างครับ
ครับคือเมืองปากเซนี่ถือว่าเป็นเมืองเอกของแขวงจำปาสัก
ก็คือเป็นแขวงที่เป็นแขวงที่สำคัญทางลาวใต้นะครับ
ซึ่งเป็นเมืองที่สามารถที่จะเชื่อมไปยังประเทศต่าง
ซึ่งมีการกำหนดเกี่ยวกับการพัฒนาที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมรกตนะครับ

ซึ่งสามารถที่จะติดต่อการค้าการท่องเที่ยวเนี่ยไปสู่ทั้งไทยเวียดนามและกัมพูชาได้นะครับประเทศรอบๆบ้าน
ส่วนเส้นทางที่สามารถเชื่อมโยงไปยังประเทศต่างๆที่กระผมกล่าวมาเมื่อกี้นะครับ
ก็คืออย่างถ้าไปทางเวียดนามก็จะเอ่อเอ่อไปผ่านไปทางด่านที่เรียกว่าด่านโบอีนะครับ
สามารถลงไปทางโฮจิมินห์ซิตี้ได้ ก็ใช้เวลาประมาณใช้ระยะทางประมาณ หกร้อย กิโลเมตรนะครับผม
ส่วนทางกัมพูชาทางใต้ก็จะใช้ทางหลวงหมายเลขสิบสามสามารถผ่านไปยังจังหวัดสตึงเต็งนะครับ
ซึ่งอันนี้จะเป็นทางบกส่วนทางไทยก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับคือผ่านเข้ามาทางช่องเมก
ส่วนทางอากาศปากเซถือว่า มีสนามบิน
นานาชาตินะครับซึ่งสามารถมีบินตรง
สายการบินบินตรงไปยังนครโฮจิมินห์ของเวียดนาม
จังหวัดเสียมราชนะครับของกัมพูชา
แล้วก็แน่นอนแล้วครับก็กรุงเทพโดยตรงครับผม
ส่วนทางน้ำนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่า

เพราะว่าแม่น้ำโขงก็ไหลไปออกทะเลที่เวียดนาม
ตรงนี้ก็ขอให้ข้อมูลสักนิดนะครับว่า

ครับ แล้วก็คงไม่สามารถเดินทางโดยทางเรือได้ครับผม อืมครับ
ถ้าเราไปเจาะดูเรื่องของการค้าชายแดนที่ช่องเม็กทางอุบล
กับจำปาศักดิ์ของลาวเองปริมาณการ

ผมเก็บตัวเลขมาจากสุรกรนะครับ
ซึ่งในปี ห้าเจ็ด กับปี ห้าแปด นะครับ
ปริมาณใกล้เคียงกัน ก็ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทอือฮึ

จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่สินค้าที่ผ่านทางอุบลช่องเม็กเนี่ย

ก็มักจะเป็นเอ่อเอ่อเรื่องของน้ำมันนะครับ
สำเร็จรูปแล้วก็พวกรถยนต์
และพวกสินค้าอุปโภคที่เป็นปัจจัยพื้นฐานนะครับ
ส่วนทางลาวที่ส่งออกไปก็มักจะมีพวกผัก

แล้วก็มีสินแร่โลหะอยู่เล็กน้อย
ขณะเดียวกันเนี่ยบริเวณทางลาวใต้
ซึ่งคิดว่าภายใน สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยก็จะสามารถผลิตไฟฟ้า

ก็ส่งออกเข้า ประเทศไทยเป็นหลักเช่นกันนะครับผมครับ
ว่าตอนนี้รัฐบาลของลาวเองก็พยายามผลักดันให้ปากเซนนั้นเป็นเมืองเศรษฐกิจมากเลยนะฮะ
มีโครงการอะไรน่าสนใจกันบ้างแล้วก็โอกาสของคนไทยเองจะไปลงทุนที่เมืองนี้
เราควรจะโฟกัสหรือว่าลงไปที่จุดใดอุตสาหกรรมใดได้บ้างครับ
คือในแง่ของโครงการนี้นะครับ ผมขอพูดประเด็นของสาม สามลักษณะที่ผมศึกษามาแล้วกันนะครับ
คือลำดับแรกเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายล่าสุดเนี่ยที่ที่อยากจะยกระดับเมือง
นะครับ ที่มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีนะครับ ให้เป็นการจัดการการปกครองแบบเทศบาลนคร
คล้ายกับทางทางทางบ้านเรานะครับ เหมือนของไทยนะฮะ
ใช่ครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับเอ่อเมื่อเดือนที่แล้วครับ
ได้สั่งการให้ผู้ว่าแขวงต่างๆสำรวจนะความพร้อม
หนึ่งในนั้นก็คือเมืองปากเซนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่า ครับ
ระดับท้องถิ่นนี้สะดวกขึ้นและคล่องตัวขึ้น

ซึ่งจะทำให้มาบำรุงรักษา facility ต่างๆในเมือง

ซึ่งน่าจะเป็นผลดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ
ที่จะดึงนักลงทุนนะครับให้เข้ามามากขึ้น
ประการที่สองก็คือเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
รัฐบาลมีการอนุมัติให้จัดตั้ง
เขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ ที่ชื่อว่าจำปานคร
ซึ่งให้สัมปทานในการเช่าได้ยาวถึงเก้าสิบเก้าปี
อันนี้จะเป็นแห่งที่สองของทางเมืองปากเซ
อันนี้ก็อนุมัติเมื่อปีที่แล้ว
โครงการที่สามเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเพิ่งเสร็จใหม่ๆนี่เอง
เป็นโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่ขยายถนนนะครับ

เชื่อมระหว่างปากเซกับอุบลก็คือช่องเม็กนะครับ
ซึ่งตรงนี้จะทำให้การคมนาคมสะดวกขึ้นขณะเดียวกัน
ปีนี้ก็มีการเริ่มปรับพื้นที่ก่อสร้างถนน
ที่ไปทางตะวันออกก็คือเมืองปากซอง
ซึ่งเป็นเขตที่ราบสูงบริเวณ
ซึ่งจะผ่านเส้นทางที่ว่าจะมีน้ำที่ท่องเที่ยว
น้ำตกหลายแห่งนะครับแล้วก็มีสวนเกษตรต่างๆอีกเยอะแยะ
นี่ก็คือที่กับผมเห็นนะครับ
ที่จะช่วยนักนักลงทุนไทยนะครับ ได้ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณสมโชคสำหรับข้อมูลที่น่าสนใจ
สำหรับนักลงทุนไทยโอกาสหน้าคงได้มีการพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุณสมโชควรคุณพิสิทธิ์นะครับเป็นเอส